คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่นักเรียนเทคนิคกรสินครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเรียนแต่ไม่สวมหมวกกันน็อก
จะออกรถมาก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
โดนตำรวจที่ตั้งด่านจับกลุ่มตัวโดนยึดรถเพราะไม่มีเงินจ่าย
โทรหาอาจารย์อาจารย์มาช่วยผมหน่อย
อาจารย์มาปุ๊บอัดคลิปต่อว่าตำรวจใหญ่เลยครับ การที่คุณตำรวจนะครับ
รถลูกศิษย์ผมในขณะที่เขารีบเข้ามาเรียนเข้ามาทำกิจกรรมแต่นะครับมายึดรถข้อหาของการยึดรถนั้นโทษทีครับไม่ได้สวมหมวกกันน็อก นะครับแล้วก็ไม่ได้ติดป้ายแผ่นทะเบียนแต่ว่ามีเอกสารนะครับ
ควบคุมดูแลทำไมไม่ออกใบสั่งให้แต่เนี่ย มายึดรถเขาแล้วเขาทำไงกันลูกศิษย์ลูกหา ทำไมครับเดินกลับแล้วครับ เป็นคุณคุณมีความรู้สึกอย่างไร
ฝากด้วยครับในยุคโควิดอย่างนี้
อะไรที่มันอรุมอร่วยได้ ต้องดูแลช่วยกัน
อะไรที่มันตักเตือนได้ช่วยกัน
กฎหมายดีอยู่แล้วแต่นะครับใช้ให้มันถูกต้องฝากด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรถามว่าน้องผิดไหม
น้องก็ผิดที่ไม่สวมหมวกกันน็อกแต่คุณครูอยากถามว่าทำไมไม่เขียนใบสั่ง
ให้น้องไปจ่ายค่าปรับทีหลังแล้วก็ปล่อยไปก่อนไปเรียนก่อน
แล้วจะยึดรถทำไมแล้วเด็กจะไปเรียนได้อย่างไร
สุดท้ายคุณครูก็ต้องมาจ่ายค่าปรับให้สาม
เพื่อให้ได้รถขับไปเรียนต่อ
นะฮะก็เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แล้วก็เพจนักรบด่านเถื่อนของนายเกียงไกรไทยอ่อน

เนื้อหาก็จะตามที่คุณผู้ชมได้ได้ฟังไปเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ามีลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้สองคนขี่รถ
เอกสารให้ตำรวจดูแล้วตำรวจให้จ่ายค่าปรับสามร้อยแต่เด็กนักเรียนไม่มีเงินจ่ายค่าปรับตำรวจก็เลยยึดรถทำยังไงดีจะไปเรียนยังไงดีจะเดินหรือยังไงนะฮะจากนั้นก็เลยโทรหาอาจารย์มาช่วยจ่ายค่าปรับให้ผมหน่อยอาจารย์มาถึงก็อัดคลิปตำหนิตำรวจสักหน่อยละกันนะฮะสภ.เมืองกาฬสินธุ์บอกว่าทำไมไม่อลุ่มอล่วยกันเลยช่วงโควิดแบบนี้ไม่ควรจะยึดรถทำไมไม่จ่ายค่าปรับทำไมไม่เขียนใบสั่งมาก่อนนะฮะจะให้เด็กเดินไปเรียนได้อย่างไรแต่สุดท้ายอาจารย์ก็ควักเงินจ่ายค่าปรับไปให้แทนสามร้อยบาท
ไม่มีสิทธิในการยึดหนึ่งกุญแจรถกุญแจบ้าน สองบัตรประจำตัวประชาชน ค่ะ

อันนี้เป็นข้อมูลนะฮะ ชัดเจนเลย

จากทิพย์ชัยจินดาบอกเลยนะคะว่าห้ามยึดใบขับขี่
นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลไปตรวจสอบกันนะครับ